คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์หนึ่งที่มีหนุ่มคนหนึ่ง
เขาซื้อรถมาใหม่เป็นรถใหม่ก็ต้องเอาไปเจิม
เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนมีรถใหม่ถูกต้องไหมคะ

และที่สำคัญเกิดอุบัติเหตุคาวัดแบบนี้ค่ะ
แล้วคือพุ่งชนกับรถยนต์อีกสองคันในวัด

ถูกกำลังจะเอาไปพระท่านเจิมให้นิดนึง
อันนี้เจิมแบบใหญ่โตโมโหลานเลยทีเดียวเชียว
มโหฬารแบบพังทั้งคันเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในวัดนะคะในซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบ
เป็นวัดสารอดนะคะแขวงราชบุรณะกรุงเทพของเรานี่แหละ
บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะคะก็มีสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ
เป็นรถ รถเก๋งสีขาวคันนี้นี่นี่คันนี้คือรถใหม่นะคะที่จะเอาไปให้พระเจิม
แล้วก็มีการชนติดอยู่กับรถกระบะสีเขียวภายในเต็นท์หน้าโบสถ์แบบนี้เลย
ร่องรอยความเสียหายก็โอ้โหบริเวณฐานที่เป็นฐานวางพานพุ่มนะคะก็เสียหายทั้งหมด
ทีนี้ตรวจสอบโดยรอบนะคะรถทั้งสองคันเนี่ยก็มีร่องรอยเฉียวชนรอบคัน
กระถางต้นไม้ล้มระเนระนาดและที่สำคัญคือเขาไปชนอัดอยู่กับรถยนต์อีกสองคัน
ที่จอดอยู่ในเต็นต์นะคะแต่เคราะห์ดีไม่มีคนได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
จากการสอบถามเด็กวัดค่ะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเห็นรถคันนี้แหละ
รถคันที่เป็นรถใหม่เนี่ยที่จะเอามาเจิมเนี่ยตอนแรกก็จอดอยู่
สักพักหนึ่งก็เหมือนตีโค้งแบบแปลกไงคล้ายกับเร่งเครื่องแล้วก็พุ่งชนกระบะพี่ก
สงสัยแบบยังไม่ชินเท้ายังไม่ชินมืออะไรแบบนั้นค่ะใช่ค่ะ
แล้วทีนี้คือพอได้พูดคุยกับคนขับรถเก๋งคันนี้ที่จะเอามาเจิม
ก็คือคุณชัดชัยนะคะวัยห้าสิบสามปีเขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อรถมาเมื่อวาน
ตอนเช้าเนี่ยก็เลยจะให้พระท่านเจิมสักหน่อยกะว่าจะมาทำบุญด้วย
อะไรอย่างเงี้ยทิ้งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เจิมรถใหม่สักหน่อย
แต่จังหวะที่เหมือนขับมาในวัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พยายามที่จะถามว่าเอ้ย
สาราเจ้าอาวาสอยู่ไหนคือเขาเหมือนจอดถามคนในวัด
ว่าสาราเจ้าอาวาสอยู่ไหนจะเอารถมาเจิม
พอรู้พิกัดสาราเจ้าอาวาสเรียบร้อยเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเหยียบคันเร่งเพื่อไปต่อ
แต่เบรกไม่อยู่ว่าอย่างนั้น เหยียบคันเร่งแล้วเบรกเหยียบไม่อยู่
ควบคุมรถไม่ได้ กระทั่งเกิดพุ่งชนแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนี้นะคะก็คงต้องสอบสวนหาสาเหตุกันอีกครั้งหนึ่ง
ว่ามันเกิดจากอะไรเพราะว่ารถก็ต้องเพิ่งซื้อมาใหม่นะ
ซื้อตอนเช้าเองนะ เมื่อวานใช่ เมื่อวานนี้คือตอนเช้า
เพิ่งซื้อมา ยังไม่ครบวันเป็นรถมือสองแล้วเนอะเนี่ย

ก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีว่ามันเกิดจากการไม่ชินเท้าไม่ชินเบรก
เบรกขัดข้องคันเร่งค้างหรืออะไร หรือเปล่าหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องตรวจสอบกันต่อไป
ฝากเจ้าของรถแล้วกันนะฮะทะเบียนรถอาจจะให้โชคคนในงวดถัดไปก็ได้